หนีไม่พ้นค่ะประเด็นเตียงหักรักร้าวของคู่สามีภรรยานะคะ
เป๊กแล้วก็ธัญญาก่อนหน้านี้ค่ะ
มีประเด็นให้เราได้ติดตามโอ้โหเรื่องใหญ่เรื่องโตเหมือนกัน
ล่าสุดค่ะเว็บไซต์เขาเปิดประเด็นออกมาอีกแล้วนะคะ
ว่ามีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเมียหลวงทนสามีเจ้าชู้มาหลายปี
สุดท้ายยอมหย่าเพราะลูกบอกแม่หย่าพ่อเถอะ
โอ้โหหลายคนต่างก็จ้องมาที่ครอบครัวของนักแสดงสาวนะคะธัญญาเลย
ล่าสุดค่ะสาวธัญญาไม่รอช้าออกมายืนยัน
ว่าไม่ได้มีการจรดปากกาเซ็นใบยา
แล้วตอนนี้ชีวิตก็มีความสุขดี
ก่อนจะย้ำว่าไม่กังวลกับข่าวลือเพราะว่าไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ โอเคค่ะ ปกติดีค่ะปริยายังไม่รู้เรื่องตอนนั้น ไม่กังวลค่ะเฉยๆ เพราะว่าเราเหมือนเลี้ยงลูกให้เขารับรู้ทุก
ที่มันเป็น ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงอะค่ะเราก็ต้องให้เขามีภูมิต้านทานตรงนั้นด้วยไม่ได้บั่นทอนนะคะเพราะว่ามันมันมันไม่ใช่เรื่องจริง ไม่คุยอะค่ะเพราะว่ามันมันแบบมันไม่ใช่เรื่องที่แบบมันไร้สาระ